ผู้ปกครองเด็กอายุสิบสามบอกว่าขอความเป็นธรรมให้หลานหน่อยได้ไหม

เพราะว่าถูกรุ่นพี่เนี่ยขอให้รับผิดแทนจากที่ไปขับกระบะพุ่งชนอริตายหนึ่งเจ็บสี่
แล้วมายัดเย็ดให้รุ่นน้องเขามารับผิดชอบ
เขาบอกว่าครอบครัวเด็กที่ถูกชนเสียชีวิตเนี่ย
คือคำว่า Happy Birthday เนี่ยมันคือ
คำว่าแปลตรงตัวคือสุขสรรค์

สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ

ครอบครัวต้องมาจัดงานวันเกิดให้ในวันที่สามมิถุนายน
คือวันเกิดของน้องห้ามิถุนายนนะคะ

แม่ของน้องที่เสียชีวิตเอาคลิปนี้มาให้ดูแล้วบอกว่า
ลูกแม่กับเพื่อนสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์สองคัน
ซ้อนสามคันหนึ่งซ้อนสองคันหนึ่งไปเที่ยวงานในหมู่บ้านคืนวันที่สองมิถุนายน
จะไปหาแฟนเพื่อนที่อยู่ต่างหมู่บ้าน
พอไปถึงหมู่บ้านที่ว่าเนี่ย

ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านยิงปืนใส่หนึ่งนัด

อีกฝ่ายขับกระบะไล่ตาม
คู่กรณีเนี่ยขับรถไล่ตามมาด้วยความเร็วก็พุ่งชนแล้วหนีไปเลย
แล้วตอนนี้ตำรวจยังจับไม่ได้ด้วยค่ะ
จับคนก่อเหตุจริงไม่ได้แต่ไปจับเด็กอายุสิบสามปีมาแทน
ซึ่งเธอบอกเด็กอายุสิบสามขับกระบะได้แล้วเหรอ
เชื่อว่าเด็กอายุสิบสามคนนี้ต้องเป็นแพ้แน่
ก็เลยอยากจะมาร้องผ่านสื่อขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ
คืนนั้นน่ะคือมีงานแล้วน้องก็พากันออกมาจะไปรับสาวอีกหมู่บ้านหนึ่งไปเที่ยวงานด้วยกันไง
แล้วก็เกิดเหตุเนี่ยคิดว่าเป็นแบบว่าเป็นวัยรุ่นหมู่บ้านเดียวกันมั้ง
ก็เลยเอาอะไรอย่างนี้ไงลูกเราไม่เคยมีปัญหาใครอยู่แล้ว
กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาใครอยู่แล้วน่าจะเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านแต่เป็นกลุ่มอื่นอย่างเงี้ย
เราได้รับความยุติธรรมหรือยังครับ
ยังค่ะ ยังไม่รับความยุติธรรมเลยค่ะเพราะว่าคดียังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลย
ตอนนี้ยังเป็นเด็กสิบสามที่ยังเป็นแพ้รับบาปอยู่
นะคะ สภาพรถคือพังยับเลยค่ะนี่ดู
ด้านซ้ายมีรอยยุบไฟหน้าข้างซ้ายแตกซึ่งรถทั้งหมดก็ถูกอายัดไว้ที่
อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ที่สภค่ะ หนึ่งในเยาวชนที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่า
หลังจากถูกกระบะชนแล้วเนี่ยคู่อริก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วเดินมาดูว่าตายหรือยังเขาต้องแกล้งตายอะค่ะขนาดแกล้งตายแล้วยังถูกคู่อริเตะหน้าไปหนึ่งที
แล้วคู่อริก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปส่วนกระบะที่มาชนเนี่ยเขาบอกเขาเห็นว่าคนขับเป็นวัยรุ่น
ใส่หมวกมีหนวด ส่วนอีกคนที่อยู่บนกระบะเนี่ยผมยาวค่ะ
เราไปคุยกับแม่ของเด็กอายุสิบสามปีที่ถูกตำรวจจับที่ว่าเป็นคนขับกระบะนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายเรียนกศนปกติไม่ค่อยอยู่บ้านจะไปกินนอนบ้านรุ่นพี่
คืนเกิดเหตุลูกชายก็เล่าบอกว่าถูกวัยรุ่นคู่อริเนี่ยเอาระเบิดปิงปองมาโยนใส่
ลูกชายกับรุ่นพี่รุ่นพี่นี่อายุยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าสอนน้องวัยสิบสามให้ขับกระบะไล่ตามไปชนคู่อริ
พอตำรวจเอาตัวไปสอบสวนเนี่ยก่อนที่ลูกชายจะรับสารภาพเป็นคนขับกระบะ
แม่บอกแม่ไม่เชื่อหรอกว่าลูกแม่จะเป็นคนขับรุ่นพี่อะคงกล่อมหรือบังคับให้สารภาพมากกว่า
แม่ของน้องวัยสิบสามเองก็อยากจะร้องผ่านสื่อเหมือนกันว่าช่วยหาความจริงให้หน่อยแม่คิดว่าลูกแม่ เป็นแพะ
ก็ลูกก็สารภาพว่า ลูกชายน่ะเป็นคนขับ
ค่ะ แล้วมีใครไปกับลูกเราไหมครับ

ไม่เป็นจ้ะไม่เคยขับรถให้แม่เห็นเลย

กลัวรุ่นพี่บอกว่าเออเองเป็นเด็กครับก่อนไป
ไม่เป็นไรคดีไม่หนักอย่างนี้นะ
เราก็ไปที่บ้านของรุ่นพี่คนนี้

แต่ว่าเจอผู้หญิงคนนี้เป็นพี่สะพ้ายของรุ่นพี่ที่ถูกกล่าวหานี่แหละ

น้องอยู่ที่พื้นที่ไม่ได้เลย

ตำรวจมาจับตัวน้องชายกับเด็กวัยสิบสามไป
เรื่องนี้เอาจริงเธอตอบให้แทบไม่ได้จริง
ว่าวันนั้นใครขับใครนั่ง
ไม่ได้เพราะว่า
เด็กฝั่งหมู่บ้านทางนั้นมาก่อกวน
ก็เหมือนกับทางเขาเสียชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ก็เลยต้องเอาไปอยู่กับญาติก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เอาอยู่กับญาติ
แต่ว่าก็ได้โทรประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว

เราแค่ต้องการพาน้องไปอยู่ที่ที่ปลอดภัยกว่านี้

ร้อยเวรสภเมืองลิงก็อยู่ระหว่าง
เพราะว่าก็ยังไม่เชื่อคำให้การของเด็กอายุ สิบสาม ปีอยู่ดีแหละว่าเด็กอายุ สิบสาม คนนี้จะเป็นคนขับกระบะไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของเยาวชนที่เสียชีวิตจริงๆ